ขนส่งปทุมธานีนำทะเบียนประมูลเลขสวยปลุกเสกเสริมสิริมงคล โดยนายสมพงษ์สุเมธาธิกุลขนส่งจังหวัดปทุมธานี ได้นำแผ่นป้ายทะเบียนประมูลหมายเลขรถเลขสวย
หมวดอักษรกไก่นอหนูจังหวัดปทุมธานีจำนวน สามร้อยหนึ่ง หมายเลข มาทำพิธีอธิษฐานจิต เจิมแผ่นป้ายทะเบียนรถมหามงคล โดยพระมงคลวโรปการเจ้าอาวาสวัดชินวราราม วรวิหารเกจิชื่อดัง ทำพิธีนั่งอธิษฐานจิต พร้อมด้วยการทำพิธีเจิมแผ่นป้ายทะเบียนเลขสวย เสริมความเป็นสิริมงคลให้กับผู้ที่ครอบครองเลขทะเบียน พร้อมเชิญชวนชาวจังหวัดปทุมธานีและจังหวัดใกล้เคียง
และสามารถเริ่มเสนอราคาได้วันนี้ โดยจะปิดการประมูลในวันเสาร์ที่ ยี่สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาเป็นต้นไป